ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านประจันบาน

ไฟล์ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
นี่เจอเราแบบนี้นะสดใสแต่เช้า

นี่เลยค่ะวันนี้นะคะ จากศาสตร์ที่แอนได้ไปศึกษามาเนี่ยนะคะ
มีแต่รวยรวยรวยแน่นอน

ไปฝึกตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็นิดนึงก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าวันนี้วันสิ้นเดือนเงินเดือนออก รวยไหม
รวยแน่นอนเห็นไหมล่ะ เธอจ๋าถ้าอย่างเงี้ยฉันก็ดูได้จ้ะเพราะว่าวันพรุ่ง
เชื่อว่าแม่บ้านหลายท่านที่กำลังหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข ใช่ เฮ้ยตัวเลข ตัวเลขอะไรอะ อย่าบอก

เจอหนึ่งคนแล้วที่หมกมุ่นเรื่องตัวเลข

อ้าวเพราะว่า ไม่ต้องมามั่วกันแล้ว จริง
จริง ศาสตร์นี้เนี่ยต้องยกให้พี่หมอโจ้ไปเลย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าคุณจะได้ประโยชน์แบบเต็มค่ะ
แล้วที่สำคัญประเด็นแซ่บของเราในวันนี้คืออะไรนะคะ
ว่าประเด็นแซ่บของเราในวันนี้นะคะ ประเด็นนี้เลยดีกว่าค่ะ

เรื่องเตียงหักรักคุดตุ๊ดมอน

หลายๆคนกำลังสงสัยคุณสามี
ว่าแอบไปมีกิ๊กกักอะไรหรือเปล่า
ดีเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะได้เตรียมใจจัดไปตั้งแต่ต้นลมค่ะ

ถูกต้องแล้วค่ะหยุดร้องไห้ฟูมฟายไปนะคะ
เพราะว่าในช่วงสุดท้ายในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเซิร์ฟเซตบนบกกัน

แบบหุ่นเสียเปรียวเวอร์ก็ไม่ต้องแคร์
ถูกผู้ชายมาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นขบวน
จัดเรียงกันให้ดีค่ะเข้าแถวดี

ใช่ไหมคะ อย่า เสียเวลาไปเลยดีกว่าปุยฝ้ายตอนนี้ไปหาคุณหมอโจ้กันเลยดีกว่าไหม ใช่ แล้ว

ได้เลยค่ะกับช่วงโหราแซ่บบาย
สินแสโจ้
แซ่บ by ซินแสโจ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

แน่นอนค่ะไม่ยอมเลยทีเดียวอ่า

นี่มีหยอดไปเรื่อยนะคะพี่หมอโจ้ค่ะแม้
วันจันทร์แบบนี้เช่นเคยนะคะ มาเจอกับพี่หมอโจ้แล้วก็พวกเรา
ใช่แล้ว ค่ะ สามคน แบบนี้แน่นอน เรื่องดวงดวงจะต้องมา
แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเช้าวันจันทร์วันนี้มันเป็นวันที่ดีม

แต่ว่าเงินจะอยู่กับเรานานหรือเปล่า หรือว่าเข้ากระเป๋าปุ๊บออกเลย ทันที ออก ปุ๊บเล
ต้องมาลุ้นกันนะว่าการงานการเงินความรักของสาวนักศัตริย์ไหนโดดเด่นอะไรยังไงบ้าง
ใช่แล้วค่ะวันนี้มาอัปเดตกันอันแรก
ในพื้นฐานดวงของ สิบสอง นักษัตริย์จีนนะครับในรอบสัปดาห์ สามสิบ พฤศจิกายนถึงวันที่ หก ธันวาคมนะครับ ค่ะ
ควรรีบติดต่อประสานงานนะครับแล้วก็ เนื่องจากพื้นฐานดวงเนี่ยมีความสำเร็จสูง

คนที่เกิดปีฉลูนะครับในช่วงนี้เนี่ยสัปดาห์นี้ก็ขอให้ลุยนิด
ทนอีกหน่อยนะครับแล้วก็เพราะว่ารางวัลอยู่ตรงหน้าเราแล้ว นิดเดียว นิดเดียว เออ อีกนิด เดียวนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณ อุ้ยอุ้ยตายแล้วมีกำลังใจมีกำลังใจใช่ไหมอีกนิดนึงเอง ค่ะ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
ครับพื้นฐานดวงชะตาจะเริ่มพลิกผันอะไรอะไรก็จะไม่ได้ดีเหมือนที่ผ่านมาเท่าไหร่ เพราะ ว่าคน อื ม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
รองานก็จะในงาน ใครที่รอเงินก็จะได้เงิน ใครที่รอความรักก็ โอ้ดีจังเลย
ก็จะได้ความรักเพราะฉะนั้นในเรื่อง ต่างๆก็จะเริ่มค่อยๆมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างละ อืมนะ ครับ อ๋อ ค่ะ โอ้ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ อืมปีมะเส็ง อืม ต่อไปเลยดีกว่าค่ะ คนที่เกิด ปีมะเส็งนะครับก็ในรอบสัปดาห์นี้นะครับทำอะไรเนี่ยก็จะ
คล่องตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยอยากให้อดทนใจเย็นรออีกสักนิดนึงเพราะว่าพื้นฐานดวงแบบนี้เนี่ย เรื่องควาค่ะ
เราจะเริ่มมองออกเป็นอะไร
เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมา นะครับเพราะว่าเข้าสู่เดือนชงในตามหลักโหราศาสตร์จีนแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องหน้าที่การงานการเงินความรักทุกอย่างจะเริ่มประเดประดังเข้ามา ค่ะ อืม
นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าสติ อ่า สำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นสติอยู่นั่นเอง เนอะ ใช่ครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยผมเคยเจอปัญหาเนี่ยผมเองเกิดปีมะเมีย ในช่วงเวลาที่เราเจอหลายเรื่องเข้ามาในในสมองเนี่ย ค่ะ
เราถ้าเราลองนิ่งๆลองอยู่กับตัวเองสักนิดนึงสักพักหนึ่งเราจะเริ่มมองออกอะไรเป็นอะไรเอานะมันก็แค่นี้ เอง เอานะเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอ่า อืมอืมอืม อืม ใช่ อ่าใช่เพราะทุกครั้งที่เราตั้งสติเนี่ยมันจะมีปัญญาตามมาไง อะได้ เอาละค่ะสาวปีมะแม่กันบ้างดีกว่าค่ะพี่ หมอ อ่า
สาวปีมะแม่นะครับก็เข้าสู่ช่วงเดือนที่ไม่เกื้อหนุน
ตามหลักของภาษาจีนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานดวงก็จะเริ่มอยู่ไม่สุข
คันเนื้อคันตัว ฉันทำไงดีอ่า ร้อนรนใจอืม ไม่เป็นไร เอานะ คันเนื้อคันตัวได้เดี๋ยวก็สบายตัวได้เหมือน อะเอานะ

อ๋อนั่นขั้นเนื้อขั้นตัวเออ ไม่เกี่ยวนะคะก็เชื่อว่า

ทั้งลุ้นตัวโกง

ว่าหนุ่มสาวนักศัตริย์ไหน
ที่มีเกณฑ์เตียงหักดังเปาะว้าย

อาจจะเป็นไปได้นะ ร้อยยี่สิบ โลนี้น่าจะหักได้